คล้ายกันเลยค่ะเดี๋ยวนี้ขโมยขโจรเยอะนะคะคุณผู้ชม
ตำรวจที่สมุทรสาครบอกว่าอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเป็นสิบแปดมงกุฎเข้ามา
ทำทีว่าเป็นลูกค้าร้านขายอาหารตามสั่ง ครับ
สั่งข้าวกล่องไปสิบกล่องจังหวะที่แม่ค้ากำลังเร่งมือทำให้อยู่นะคะเห็นไหมคะ
จังหวะที่แม่ค้าเผลอค่ะเข้ามาด้านใน
แล้วไปฉกเงินในกระเป๋าของแม่ค้าหลบหนีไปได้อย่างลอยนวล
ลอยนวลจริงค่ะตอนนี้ยังจับกุมไม่ได้นะคะ
คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้แม้ร้านอาหารตามสั่ง
ก็ต้องติดกล้องเมื่อก่อนมีที่ไหน ทั้งหน้าบ้านหน้าร้านเลยนะ
ทั้งก๊อฟทั้งปุ้ยคือติดไว้สักตัว
ใช่ นะฮะไม่เสียหลายมันไม่มันไม่เกิดเหตุก็ดีไป
แต่มันเกิดเหตุแล้วมันช่วยเราได้นะ ฮะ ค่ะ
พยดาฟ้าดินเห็นหรือเปล่าไม่รู้ล่ะแต่ว่ากล้องวงจรปิดเห็นแน่
เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะคะตอนนี้เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาโฟร์เคคุณชัดเจนแบบนี้ค่ะ
รูปภัณฑ์สันธารของผู้หญิงคนนี้รูปร่างผอมสูงอายุสักประมาณยี่สิบปีเศษ
ทำทีเข้ามาสั่งอาหารตามสั่งสิบกล่องจากนั้นก็ทำทีเดินเข้ามาในร้าน
พอช่วงที่แม่ค้ากำลังชุลมุนเร่งมือทำอาหารใส่กล่องให้นั้น
พอสบโอกาสหญิงคนนี้ก็ฉกกระเป๋าเงินที่เก็บไว้นะฮะ
เป็นกระเป๋าสะพายซึ่งวางอยู่บริเวณหลังร้านแล้วก็เดินกลับออกมาทางหน้าร้านอย่างเร่งรีบ
แล้วก็ทำทีบอกว่าเอ้าลืมเอากระเป๋าสตางค์มาแล้วหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลค่ะ
ทีนี้เราลงพื้นที่ไปเลยนะคะร้านขายอาหารตามสั่งตรงนี้
ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทับยี่สิบเอ็ด หมู่ห้าตำบลอ้อมน้อยกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
เจ้าของร้านอาหารตามสั่งชื่อว่าคุณประคองพึ่งประชา
พาผู้สื่อข่าวไปเลยค่ะลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุแล้วก็พร้อมกับเล่าด้วยนะคะ
บอกว่าช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคุณนักข่าวถูกผู้หญิงสาวสิบแปดมงกุฎค่ะ
เข้ามาสั่งอาหารพอเห็นแม่ค้าเผลอก็ฉกกระเป๋าเงินที่อยู่ในกระเป๋าสะพายสีเทาไป
ในนั้นน่ะมีทรัพย์สินอยู่นะคะเป็นเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาทตุ้มหูทองสองคู่มูลค่า ห้าพัน บาท
ทีนี้เขาไปแจ้งความแล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งแกะรอยเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
แล้วก็พยายามให้ถึงที่สุดที่จะจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เดี๋ยวนี้หากินก็ยากคุณก็ไปขโมยของเขาอีกนะ